คนหนึ่งเขาไปที่ศาลพระเจ้าตากศิลปมหาราชที่จันทบุรี
ไปเอาดาบที่อยู่ในรูปปั้นของท่าน

เขาหันมาแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอยืมไปปราบยาเสพ
ติดก่อนอย่าเพิ่งแจ้งตำรวจนะเดี๋ยวเอามาคืน

ดาบท่านเนี่ยอยู่กับในศาลเนี่ย เดินถือไปหน้าตาเฉย
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวานตอนเช้าตอนสักประมาณเจ็ดโมงได้
ในยังอินอ่อนอายุ หกสิบแปด ปี ซึ่งเขาเป็นผู้ดูแลศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
นะก็พาตำรวจเข้าไปตรวจสอบเลยไปหาคนร้าย
เข้าไปวนเวียนอยู่รอบศาลหลายรอบ
ก่อนจะจอดรถแล้วก็จอดที่หน้าศาลแล้ว
เดินเข้าไปหยิบดาบเป็นดาบเนื้อเงินยาวสักประมาณหนึ่งเมตรเศษ
ที่วางอยู่บนแท่นด้านหน้าองค์ สมเด็จพระเจ้าตากเนี่ยนะฮะ
ติดมือไปตอนนั้นเนี่ยมันมีกล้องอยู่แล้ว
มันก็จับภาพได้แหละเห็นคนร้ายเข้าไปเลยนะฮะ
ลักษณะเป็นผู้ชายรูปร่างผอมสูง
อายุก็สักสามสิบสามสิบห้าปีฮะใส่เสื้อยืดลาย
ลายขวางสีขาวดำแล้วก็ใส่หมวกเนี่ยภาพนี้นะฮะ
นี่นายยังก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเขายืนกวาดใบไม้อยู่
เนี่ยครับภาพนี้เลยนะฮะอยู่ที่รอบศาล
เห็นแล้วคนร้ายถือดาบลงมาก็เข้าไปถามเฮ้ยจะเอาดาบไปไหนอะ นะ อืม
ในมือเขาก็หยิบมือถือขึ้นมาจะโทรหาตำรวจนะ
ยังไม่ทันกดเบอร์เลยคนร้ายหันมาขอยืมแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวเอาไปปราบยาเสพติดก่อนเดี๋ยวเอามาคืน
แล้วก็เดินไปเลยฮะขึ้นรถจักรยานยนต์ขับหลบหนีไป
หลังจากนั้นนะฮะนายยังก็โทรแจ้งตำรวจตำรวจมาตรวจสอบเก็บหลักฐาน
ดูกล้องวงจรปิดแล้วก็ติดตามหาคนร้าย
ล่าสุดเนี่ยตำรวจแกะรอยนะไปเจอคนร้ายจากภาพของกล้องวงจรปิด
ไปเจอที่อยู่ไปเจอดาบซึ่งบ้านอยู่ไม่ไกลจากศาลเลย
แล้วก็นำดาบของพระเจ้าตากกลับมาคืนที่เรียบร้อยแล้ว
คือตำรวจไปเจอเจอแต่ดาบไม่เจอคนร้ายเจอแต่พ่อเขา
พ่อยืนถือดาบอยู่ในบ้านนะฮะแล้วก็บอกว่า
บอกว่าไปยืมลุงมาเอามาปราบเอามาปราบยาบ้า
แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปวางไว้คืนอะไรสุดท้ายเนี่ย
คือพอเอาไปแล้วปุ๊บเนี่ยไปวางไว้ที่บ้าน
แล้วลูกเขาก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านไป
พ่อก็งงเหมือนกันว่าลูกเอาจากไหน
เออก็งงไปหมดสุดท้ายก็เอากลับมาทำพิธีมาคืน
ที่สารพระเจ้าตากเป็นที่เรียบร้อย
เดี๋ยวติดตามตัวผู้ก่อเหตุ
ไปส่งโรงพยาบาลตรวจสอบเรื่องของสภาพจิตกันต่อไป
ไม่รู้จะไปขโมยดาบใครมาปราบใครอีกหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
อันนี้ไปขโมยดาบพระเจ้าตากดีนะไม่ถือมาแล้วก็ร้องเพลง
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวจะไปปราบยาเสพติดแต่ไม่ใช่